เหตุนี้ค่ะคือเป็นรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ

พ่วงยี่สิบสองล้อคันยักษ์จะถอยหลังออก

โอ้โห ชนสิคุณผู้ชมแล้วไม่ ชนเขาให้ครับ
สุดนะเขาไปออกไปแล้วก็ไปเลย
จริงค่ะครับกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้นี่เป็นพ่วง
ล้อนะเข้ามาในตลาดองครักษ์เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้ว
ค่อยดูไปพร้อมพร้อมกันค่ะพอรู้ว่าเข้าผิดทางปั๊บเนี่ยแหละ
ถอยหลังออกแล้วรถตู้คันนี้จอดอยู่หน้าร้าน
โอเคไอทีหลังจากที่ชนไปแล้วรอบนึงรถพ่วงเนี่ย
ก็เดี๋ยวดูนะรอบสองนะเขาก็จะถอยออกอีกค่ะ
แล้วก็พยายามถอยมาถอยมาอ้าวหักหักพวงมาลัยหักพวงมาลัย
นั่นไปเกี่ยวหูช้างฝั่งขวาของรถตู้
คือถอยไม่พ้นรถตู้เลยนะฮะ รถเขาใหญ่อะคุณสืบสกุล
แล้วทำยังไงหลังจากนั้นจอดแป๊บนึงค่ะ
คนขับรถยี่สิบสองล้อลงมาแล้วก็มาดู
แล้วก็ถอยหลังไปอีกแล้วก็ไปเลย โอ้โหไม่ลงมาถาม ครับ
ไปเจอเจ้าของรถตู้ค่ะเจ้าของรถตู้เนี่ยคือคุณภาวินี
อัครอุดมอายุห้าสิบสี่ปีเธอเล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่ตื่นตอนเช้ามาพี่เห็นรถพี่แล้วพี่ตกใจเลยกระจกของพี่ก็แตกหูช้างของพี่ก็เสียหายพอเห็นแบบนี้แล้วนะพี่งงอะหน้ารถ
มีรอยบุบเอ๊ะมันเป็นอะไรเป็นรอยรอยแบบนี้รีบไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็เป็นภาพขวามือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในจอนี่แหละ
ตีสองสี่สิบห้าพ่วงยี่สิบสองล้อทะเบียนอะไรก็มองเห็นไม่ค่อยจะชัดนะคะ
แล้วเขาเข้ามาผิดทางไงก็พยายามจะถอยหลังออกจากซอย
แต่ทีนี้ตอนถอยหลังไม่มีใครมาโบกรถมาดูข้างหลังให้หรอก
เขาก็คงมองไม่เห็นเพราะข้างหลังมันก็ทึบแบบนี้นะคะ
ก็เลยชนกับรถตู้ของพี่พาวินีเข้าไป
แล้วไม่ใช่แค่รอบเดียวไงความพยายามของรถยี่สิบสองล้อยังไม่หมด
พยายามถอยมาอีกรอบนึงก็ชนกับหูช้างด้านข้าง
ทีนี้เขาลงมาดูลงมาดูแต่ไม่ทำอะไรแล้วก็ถอยออกไปเลยค่ะ
ในกล้องเหรอ มันมีรถถอยมาจากด้านทางหน้าทางป้ายที่ว่าการอำเภอนะคะถอย
ถอยถอยมาแล้วก็มาชนรถเราเลยชนหนึ่งรอบครับ
แล้วนึกว่าเขาจะถอยออกเขาก็ไม่เขาก็ชนอีกรอบหนึ่งอืม
แล้วเขาก็เคลื่อนไปแล้วก็ชนอีกรอบหนึ่งกลายเป็นสามรอบทั้งหมด
สามรอบเลย ใช่แล้วหลังจากนั้นเขาถึงจะมีเด็กรถน่ะ
ลงมาบอก บอกทางเพื่อให้ถอยออกไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ
พี่ก็ได้ได้ข้อมูลแค่ตรงนี้พี่ก็เลยเอาไปแจ้งความ
พี่พาวินีเขาก็เอาหลักฐานก็คือกล้องวงจรปิดนี่แหละนะคะ
ให้กับตำรวจที่สพองคารักษ์เอาไว้ก่อน
แล้วก็บอกว่าใครที่ขับรถพ่วงคนนั้นอยากให้คุณมารับผิดชอบด้วยนะคะ
ดูข้างหน้ารถสิบุบเลยกระจกก็แตกหูช้างก็เสียหายนะคะ